พูดถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ช่วงเวลานี้จะมีคุณหมอหลายท่านเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็น
หรือว่าการให้ความรู้ต่างเกี่ยวกับเรื่องของโควิด๑๙
เป็นระยะเป็นระยะหนึ่งในคุณหมอที่ตอนนี้เราคุ้นชินตากันมาก
คุณหมอจะมาในแว่นแว่นกันแดดคุณหมอทีนั่นเองนะคะ
หรือว่านายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธาค่ะ
ท่านเป็น หัวหน้าศู นย์ วิทยา วิทยาศาสตร์ สุขภาพ โรคอุบัติใหม่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มี fixed ร้ายแรงซึ่งสามารถจะคุณแม่ตก ได้ในสองระดับด้วยกันอนุญาต
ท่านจะมาใน ภาพลักษณ์แบบนี้ ตลอดนะคะ เราคุ้นหน้า คุ้นตาช่วงนี้นะคะ สารเคมี ฆ่าแมลงอีกสองร้อยแปดสิบชนิด และยั
และคุณหมอล่าสุดออกมาให้ข้อมูล บอกว่าใครที่ระมัดระวังตัวอยู่แล้ว
ระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นไปหน่อยอีกนะ
เพราะว่าตอนนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะข้อมูลจากโรงพยาบาลต่าง
คนที่เข้ามาตรวจคัดกรองหนึ่งร้อยคนเจอติดเนี่ยสี่สิบแปดแล้วค่ะ
เกือบครึ่ง เกือบครึ่งเพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังตัวบวกบวกบวกเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะ
คุณหมอบอกว่านี่เป็นข้อมูลการคัดกรองจากสถานพยาบาลแห่งหนึ่ง
แยงจมูกคุณหมอใช้คำนี้นะอ่านตามคุณหมอนะแยงจมูกได้ผลบวก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนทั้งหมด
สัปดาห์ที่แล้วยัง สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย
แสดงว่าการแพร่กระจายเชื้อมันเกิดขึ้นหลายเท่าตัวระวังกันด้วยนะครับ
สั้นได้ใจความค่ะตอนนี้นะคะคุณหมอบอกว่าตัวใครตัวมัน
คนต้องเพิ่มความระมัดระวังให้ตัวเองมากที่สุดค่ะ
เราก็จะนำเสนอนะคะข้อมูลข้อเท็จจริงจากคุณหมอที่
เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงค่ะออกมาให้ข้อมูลต่างตลอดนะคะ
ส่วนที่ปฐุมธานีปฐุมธานีเองตอนนี้เขายอมรับ
เพราะสถานการณ์โควิดในจังหวัดวิกฤตนะคะ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีบอกว่า
ตอนนี้ทั้งสถานพยาบาลและโรงพยาบาลสนามในจังหวัดปฐุมธานีเต็มค่ะ
และยังมีผู้ติดเชื้อต้องนอนอยู่ที่บ้านรอเตียงฟังนะคะตัวเลขนะคะ
มากกว่า ห้าร้อย คน
ทางจังหวัดไม่สามารถปล่อยให้ทุกคนนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้
เพราะส่วนใหญ่ที่พักไม่เอื้ออำนวย
ทำให้มีความเสี่ยงว่าจะเอาไปติดคนที่อยู่ในครอบครัวอีก
ก็เลยอยากจะให้สาธารณสุขจังหวัดมาดูสถานที่ในวิทยาลัยการ
อาชีวศึกษาปฐุมธานีใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม
จุดนี้ค่ะท่านบอกว่าน่าจะได้ประมาณห้าร้อยเตียง
ขอให้ประชาชนในปฐุมธานีอย่าประมาทกาศอย่าตก
แล้วจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
จากปฐุมธานีมาที่นครราชศรีมาค่ะ
เร่งเลยเร่งปรับปรุงห้องพักให้แล้วเสร็จภายในคืนเดียว
เพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยโควิดที่มันเพิ่มขึ้น
เจ้าหน้าที่ชายทั้งหมดเนี่ยนะคะก็นั่งหมดแรงอยู่ที่พื้นห้อง
สะท้อนความรุนแรงของการระบาดรอบนี้สาหัสจริงเนี่ยค่ะ
ห้องห้องผู้ป่วยกลุ่มสีแดง
คือวิกฤตที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วดูภาพสิ

นายแพทย์เจตบุญยวงวิโรธผู้ช่วยผอโรงพยาบาลบอกว่า
จำเป็นต้องขยายห้องพักเพื่อรองรับผู้ป่วย

ตอนนี้ผู้ป่วยอยู่ในความดูแลหนึ่งร้อยห้าสิบคน

ส่วนห้องผู้ป่วยหนักตอนนี้รับได้อีกเก้าคนเท่านั้นนะคะ
สถานการณ์ตอนนี้หนักจริงที่โคราชค่ะ

หลังจากกลุ่มคลัสเตอร์ช่างสักคิ้วและสาวเทศบาลในพื้นที่
อำเภอสัพพยาติดโควิดไปแปด
และเป็นสายพันธุ์เดลต้าด้วย
ชาวบ้านและประชาชนในพื้นที่หวั่นวิตกกันมาก
ก็เลยไปซื้อของที่ตลาดสดภาษีซุง
ภายในตัวเมืองชัยนาธเพื่อกักตุล
ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เนื้อสัตว์ไข่ไก่อาหารแห้ง
ประชาชนเขาบอกว่าขอออกไปครั้งเดียว
ไม่อยากออกมานอกบ้านอีกแล้วมันเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ตอนนี้นะคะก็เลยทำให้สินค้าในตลาดขายดี

ส่วนยอดผู้ป่วยในชัยนาธค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย
รักษาหายแล้ว เก้าสิบเก้า เสียชีวิต หก รักษาอยู่ในโรงพยาบาล
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนอะค่ะฟังข่าวไปแล้ว
ไม่ใช่พื้นที่เราไม่ใช่จังหวัดเราไม่ใช่พื้นที่ระบาดรุนแรง
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดนะคะ น่า ค่ะ วางใจไม่ได้ อืม